ติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์อุบัติเหตุนะฮะ
รถเครนครับกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยซึ่งเครนมันจะมีตะขออยู่
ตะขอดันไปเหวี่ยงไปโดนกับหลังคาของรถสองแถวแถวประเวท
หลังคาเปิดผู้โดยสารนั่งอยู่เป็นสิบคนบาดเจ็บสิครับ

ใครจะคิดว่ามันจะถูกดึงหลังคาออกแบบนี้นะฮะใช่ค่ะอืม

เป็นรถโดยสารเล็กร่วมบริการสาย หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ สองศูนย์ กรุงเทพมหานคร
สภาพหลังคาเปิดยับเยินทีเดียวครับ
หลังคาถูกเปิดออกหลุดออกมาจากซุ้มล้อเลย
เนื่องจากว่าเป็นรถเคนนั้นเกี่ยวไป
ตำรวจสนประเวทลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเก้าแขวงบางบอนเขตประเวทกรุงเทพมหานคร

ใช่ค่ะ ตอนเกิดเหตุผู้โดยสารเป็นสิบนะฮะร้องกรีดร้องตกใจเต็มไปหมดเลยครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บประมาณสิบคนแล้วก็มีเด็กด้วยหนึ่งคนนะฮะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิไปก่อนหน้านี้
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถเคนเนี่ยนะฮะกำลังขับออกมาจากซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเก้า
ระหว่างนั้นเนี่ยสองแถวขับมาพอดี
มันเป็นจังหวะที่แบบพอดีกันเป๊ะคุณผู้ชม
ตะขอของเครนเนี่ยยื่นออกไป แล้วก็ไปเกี่ยวกับหลังคาของสองแถว หลังคามันก็จะมีช่องว่างเป็นสองแถวนะฮะ ก็เกี่ยวไปแล้วก็ดึงออกไปอย่างเงี้ยครับ
ก็เกิดเหตุการณ์หลังคาเปิดคนก็เจ็บอย่างที่เป็นข่าวไป
เมืองต้นนะฮะก็มีการเชิญคู่กรณีของทั้งสองฝ่ายไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเสียชีวิตนะครับ